คุณผู้ชมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันหน่อยนะคะเพราะว่าผู้เสียหายเนี่ยถึงขั้นต้องออกมา
ร้องผ่านสื่อเลยว่าเขาถูกบุกทำร้ายเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสามปี
อ่าถูกกลุ่มวัยรุ่นบุกมายิงถึงบ้านแล้วคนที่พามา
คือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ ผู้ใหญ่บ้านเลยเหรอ
แล้วก่อเหตุแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ครั้งเดียวมีการมาก่อเหตุซ้ำด้วย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่กรกฎาคมแล้วนี่ผ่านมาห้าเดือน
คดีไม่คืบเลย มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูด้วยนะคะ จบหนังแล้วก็บ่น่าไปเฮ็ดเขานะถึงว่านะไอ้บ่ มาพ่อพ่อพ่อคอยบอกว่าพ่อ
ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดแต่เสียงและบทสนทนาชัดเจนมาก
กลุ่มชายชะกันบุกเข้าไปในบ้านแล้วก็เอาปืนยิงข่มขู่ผู้เสียหายที่เป็นแค่เด็กผู้ชายอายุสิบสามขวบอะค่ะ
เป็นวัยรุ่นบ้านดอนกลางเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังกลับจากดูหมอลำ
ในบ้านพักพื้นที่ตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ตามเวลาที่เห็นในคลิปนี่คือตีสอง สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ
เขาบอกเขาไปแจ้งความแล้วแต่คดีไม่คืบเลยจนกระทั่งยี่สิบสองพฤศจิกายนค่ะ
วงจรปิดจับภาพกลุ่มวัยรุ่นห้าคนนี่ขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับปืนที่พกเอาไว้ตรงกางเกง
แล้วจะเห็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีกรมท่าค่ะที่เดินนำด้านหน้าสุดเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บุกเข้ามาในบ้านจะมาทำร้ายเด็กผู้ชายคนเดิมอะเด็กอายุสิบสามขวบคนเดิมนั่นน่ะ จนได้รับบาดเจ็บ
คือถูกตีหัวแตกฟันหักเลือดนี่กลบปากเลยนี่เห็นไหมคะปืนเหน็บเอาไว้ที่เอว
เนี่ยแล้วบุกมาทำร้ายเขาถึงบ้าน เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ที่ร้อยเอ็ดเลยนะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเดินห้าวมาเลย เดินห้าวมาเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่เข้าบ้านคนอื่นเขานี่บุกลุกแล้วนะ แล้วเอาปืนเข้าไปด้วยแล้วไปตบลูกเขาปากแตกอะ
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ที่ร้อยเอ็ดไปคุยกับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่า
ถ้าย้อนกลับไปวันเกิดเหตุก่อนนะ สามทุ่ม อันนี้น้องที่โดนทำร้ายร่างกายน้องอายุสิบสามค่ะ อืม
คือย้อนกลับไปตอนสามทุ่มวันเกิดเหตุเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
เขาเลยตะโกนถามไปบอกเฮ้ยทำอะไรกัน กลุ่มวัยรุ่นก็เลยหลบหนีไป ครับ คนที่มาทำร้ายเนี่ยคือน้องถอดเสื้อ พวกเขาถอดเสื้อกันก็ประมาณสี่ถึงห้าคน อ่าแล้วก็คนที่โดนทำร้ายอะมาสองคนแต่ว่าตอนไปเจอเห็นน้องที่โดนทำร้ายหนึ่งคนและน้องอีกคนคือเขาเขาเขาหลบหนีไปค่ะเขา

ก็เล่าบอกว่าตัวเขากับคนเจ็บเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับกลุ่มผู้ก่อเหตุเลย
พวกเขาเนี่ยถูกเรียกว่าเป็นวัยรุ่นบ้านดอนกลางใช่ไหม
แต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยคือวัยรุ่นบ้านดอนแดงนี่ไงคนละบ้านไง
กลุ่มวัยรุ่นบ้านดอนแดงเดินมาถามพวกเขาว่ามากดเงินเหรอ
พวกเขาก็เลยตอบไปด้วยความสุภาพว่าใช่ครับเท่านั้นแหละค่ะ

เพื่อนโดนลุมกระทืบแต่เขาวิ่งหนีทัน
ตอนนั้นไม่ได้ไปครับน้องโดนตอนนั้นเพื่อนโดนผมโดนถีบรถอะ
พาผู้ใหญ่บ้านไปบ้านเขาเพื่อจะหาตัวคนที่ถีบอะครับ
แต่ก็ไม่เจอเขาบอกว่าไม่ไม่มีครับเขาบอก
ก็โดนมาตลอดครับก็ ไม่ไม่ได้ส่วนอะไรนะครับ
พยายามห้ามแล้วครับห้ามน้องไม่ให้เขาทำมากกว่านี้ไม่ให้เขา
ทีมข่าวเราก็เลยไปคุยกับวัยรุ่นบ้านดอนแดงซะหน่อย

แก๊งวัยรุ่นบ้านดอนแดงนี่อายุสิบห้านะคะ
เขาบอกว่าโหพี่พวกผมมาโดนก่อน

พวกผมถูกแก๊งวัยรุ่นบ้านดอนกลางทำร้ายก่อน
วันที่เจ็ดมีนาคมย้อนกลับไปต้นปีเลยนะ
มีนาคมพวกผมถูกวัยรุ่นบ้านดอนกลาง
เอาก้อนหินทุบหัวแล้วลุมกระทืบจนเจ็บ
แต่พอไปแจ้งความคดีมันไม่คืบหน้าพี่
แล้วพวกผมก็โดนหาเรื่องเป็นประจำเลยอะ
ได้คุยกับอีกคนนึงวัยรุ่นบ้านดอนแดงเหมือนกันอายุสิบห้านี่แหละเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะแก๊งวัยรุ่นบ้านดอนกลางก็บุกมาถึงหน้าบ้านผมเหมือนกัน
ถือมีดมาข่มขู่ล่อให้พวกผมออกไปดวนกันอะ มีครับ หลายเรื่องเลยครับตั้งแต่มื้อลอยกระทง

ยกมีดใส่หน้าบ้านเลยครับ สี่หน้าทุกคนนั่งอยู่นี่ครับ
บอกมาเจอกันข้างนอกครับเพื่อนว่า
สรุปคือถ้าฟังจากที่กลุ่มผู้ก่อเหตุบ้านดอนแดงบอกก็คือว่า
พวกผมถูกกระทำก่อนแจ้งความแล้วคดีมันไม่คืบตั้งแต่มีนา

ไม่แต่อายุสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้ว

คือรุ่นพี่ของกลุ่มบ้านดอนแดงเขาบอกว่า

แล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทะเลาวิวาสของบ้านดอนกลางกับบ้านดอนแดงหรอกนะ
เพราะก็กลัวคนอื่นจะได้รับอันตรายไปด้วยเหมือนกัน
ในฐานะคนกลางและในฐานะคนที่เป็นรุ่นพี่
ก็อยากให้ทั้งสองฝั่งคือบ้านดอนแดงและบ้านดอนกลางเนี่ย

ผมพยายามไม่ไปบ้านเขาด้วยซ้ำ

คือเราเองก็อยากขอร้องให้ให้จบเรื่องนี้

เพราะว่าผมไป ต่างหมู่บ้านไปอีกบ้านก็มีแต่มิตรครับ
ไปทางไหนก็มีแต่ว่าไปบ้านนี้
คือบ้านนี้เขาไปบ้านไหนเขาก็มีศัตรูครับ
เบื้องต้นนะคะกลุ่มบ้านดอนแดงที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นก่อเหตุก็ไปมอบตัวแล้วค่ะ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยตำรวจสภพนมไพรเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บกับเยาวชนที่ก่อเหตุนะคะส่วนประเด็นเรื่องผู้ใหญ่บ้านที่
วัยรุ่นบุกไปถึงบ้านแล้วก็ทำร้ายร่างชายเด็กอายุสิบสามปีเนี่ยเดี๋ยวตำรวจก็ต้องตรวจสอบเหมือนกันว่าถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่บ้านจริงแล้วคุณไปทำแบบนั้นเนี่ย คุณทำได้ไง
จะไปยุโยงส่งเสริมหรือว่าจะไปห้ามเขาหรืออะไรยังไง
นด้วยนะถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงจริงอะ